ต้องบอกว่าไม่น่าเชื่อนะคะว่ามันเกิดขึ้นในสังคมไทยจริง
คือเป็นเหตุการณ์ที่ช็อกความรู้สึกมาก

เขาก็เลี้ยงดูอย่างดีแหละค่ะจนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้ช่วงต้นเดือนเธอบ่นปวดท้องบอกให้พี่สาวพาไปหาหมอตอนแรกก็นึกว่าปวดประจำเดือนตามภาษาวัยรุ่นอายุสิบสองปีปรากฏว่าคุณหมอตรวจแล้วช็อกเลยค่ะอวัยวะเพศเธอฉีกขาด
ลูกเธออักเสบจากการถูกกระทำชำราวถูกข่มขืน
สุดท้ายแล้วก็เลยรู้มาว่าเธอถูกเครือญาติของฝั่งพ่อบุญธรรมเนี่ย
เจ็ดคนด้วยกันนะคะอายุไล่ตั้งแต่สิบสองยันห้าสิบสองปีเนี่ย
ข่มขืนมาราทอนมานานกว่าสองปีแล้วก็บังคับให้กินยาคุม
เพื่อไม่ให้ท้องด้วยค่ะหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเนี่ย
พี่สาวก็เลยไปแจ้งตำรวจสพเมืองสุพรรณบุรีนะคะ
สืบสวนก็มีการควบคุมตัวผู้ต้องหามาหมดแล้ว
เพื่อสอบปากคำเราส่งคุณระวีการแก้ววิจิต
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่บ้านพักของน้อง
ผู้ถูกเอ่อผู้เสียหายนะคะแล้วก็ไปเจอกับพี่สาวของน้อง
ที่เป็นคนพาน้องไปแจ้งความเนี่ยค่ะ
เธอเล่าบอกว่าแม่กับน้องสาวเธอเนี่ยสุขภาพไม่ค่อยดีอยู่แล้ว
ส่วนพ่อเนี่ยเลิกกับแม่ไปนานแล้วค่ะ
ทีนี้มีนายรงพุทธเดชลูกพี่ลูกน้องของแม่เนี่ย
รับเลี้ยงน้องสาวเธอเป็นลูกบุญธรรมตามกฎหมายตั้งแต่น้องยังเด็กเลยค่ะ
ทีนี้อยู่เนี่ยน้องมาบ่นว่าปวดท้องเธอก็พาไปหาหมอตามปกติ
จนกระทั่งหมอบอกว่าน้องเนี่ยมีอาการมดลูกอักเสบ
ติดเชื้อเพราะได้รับความกระทบกระเทือน
มีร่องรอยถูกข่มขืนอย่างรุนแรงจนอวัยวะเพศฉีกขาด
เธอช็อกมากนะคะไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องนี้ขึ้นกับน้องสาว
ถามน้องว่ามันเกิดอะไรขึ้นน้องก็บอกว่าคนที่ทำน้องเนี่ย
ชื่อนายทรงวุฒิหันกลางหรือนายโด่อายุยี่สิบปี
ตอนนั้นน้องพูดชื่อคนนี้คนเดียวพอเธอรู้เรื่องปุ๊บ
เธอก็ประสานญาติที่กรุงเทพเลยนะคะให้มีการแจ้งเจ้าหน้าที่ศูนย์คุ้มครองเด็กและสตรี
จังหวัดสุพรรณบุรีพร้อมกับตำรวจมีสหวิชาชีพมาสอบปากคำน้อง
สุดท้ายน้องบอกว่าไม่ใช่แค่คนเดียวค่ะแต่มีทั้งหมดเจ็ดคน
โดยทุกคนสับเปลี่ยนมากระทำชำราวน้องวันละสองถึงสามครั้ง
แต่นายโด้นายทรงวุฒิที่น้องพูดถึงตอนแรกคนนี้คือคนที่กระทำน้องเกือบทุกวันค่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะไอเอิญมันก็เลยบอกว่าแอะไปทำอะไรมาเปล่าน้องก็นั่งอึ้งก่อนค่ะนั่งอึ้งก่อนบอก แฮะไปทำอะไรมาเปล่าน้องก็เลยบอกว่าป้าหนูไม่ได้ทำอะไรมาแต่ความรู้สึกเรามอง
ความที่เป็นสายเลือดเดียวกันใช่ไหมคะพูดตามความเป็นจริงอะนะเราเห็นน้องเองมันไม่ใช่หนูเองก็ได้แต่คิดเฉยๆนะเพราะหนูไม่เคยเห็นหลักฐานไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยแต่หนูไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องจริงไงค่ะไม่คิดว่าคนที่ใกล้ตัวเราก็คือลูกหลานทั้งนั้นเพื่อนเพื่อนฝูงด้วยกันใช่ไหมคะ
ที่เขาโดนไปเนี่ยเราไม่คิดว่ามันจะเป็นขนาดนั้นไง
เราก็ตกใจเหมือนกันค่ะที่เรา รู้ก็คือจากปากน้องเอง
เราไม่ได้ไปบังคับถามไม่ได้อะไรรู้แค่ไนโด่คนเดียว
แต่พอไปโรงพยาบาลนี่แหละ ถึงมารู้คนที่สองที่สามที่สี่
ที่ห้าที่หกเนี่ยค่ะน้องเป็นคนพูดเองหมดเลย
ไม่ได้บังคับถามคือใช่ค่ะกับหมอแล้วก็กับอ่า
ยกเพราะอีกสองคนยังเป็นเด็กชายกันอยู่เลยค่ะ ก็หมายจับก็ตามหน้าจอเนี่ยฮะ

หลานเขยพ่อบุญธรรมของเด็กนะน้องนับถือเป็นพี่เขยนะครับ
ค่ะ มีพ่อตานะของในรัฐนะครับ มีลูกของน้องสาวของพ่อบุญธรรมอีก
เป็นเขยของพ่อบุญธรรมก็มีเป็นคนต่างถิ่นที่เด็กเขาก็นับถือเป็นตายก็มี
นะมีเด็กชายอีกอายุสิบสี่กับสิบสองนี่ก็มีนะ ดูสิฮะ ค่ะ
คือเด็กมากอะ ถูกต้องเครือญาติทั้งนั้นนะครับ
ของกลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยไม่เชื่อว่าเครือญาติด้วยกันจะมาก่อเหตุ
ว่าทำตามที่เด็กกล่าวอ้างนะครับพ่อบุญธรรมอายุห้าสิบสามของเด็กสาว
ผู้เสียหายยอมรับกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับว่าผู้ต้องหาทั้งหมดเจ็ดคนเนี่ย
ที่เป็นทั้งลูกเขยกับหลานของตัวเองทั้งหมดเนี่ยนะโอ้โหพอรู้นี่ตกใจมากนะครับ
กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับส่วนทางคดีความผู้ต้องหาทั้งหมดยังภาคเศษนะครับ
มีผู้ต้องหาที่เป็นเด็กชายสองคนที่กำลังประสานผู้ปกครองที่ต้องไปสอบปากคำกับสหวิชาชีพนะฮะ
ตำรวจก็แจ้งข้อหาเบื้องต้นเอาไว้ก่อนนะครับก็คือข่มขืนกระทำชำลาวเด็กอายุไม่เกินสิบสามปี
ค้านการประกันตัวตอนนี้ก็ควบคุมตัวไว้ก่อนนะครับ
ที่สพเมืองสุพรรณบุรีนะครับค่ะผู้ต้องหาห้าคนที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ย
จะนำไปฝากขังต่อสารจังหวัดสุพรรณบุรีวันจันทร์ที่สิบห้ามิถุนายน
อ่าส่วนเรื่องของเด็กสองคนก็ต้องประสานสหวิชาชีพ
ให้มาร่วมสอบปากคำถามข้อมูลต่อไปนะครับ